เอวนี่คือมาจากโดนช็อตโดนสายไฟหรือว่าหรือว่ากระแทกตกลงมาหรือยังไงคะ

ตอนเอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรื่องที่เกิดน่ะวันที่เกิดเวลาที่เกิดน่ะเรื่องมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือนายจ้างให้ขึ้นไปจับสายไฟครับเพื่อให้รถมันเข้าไปได้ครับ
ของผม อืมเชิญอ่าเอาเลยเอาเลยเอเล่าเลยค่ะ
แล้วพวกผมอะขึ้นกันไปทั้งสี่คน สี่คนกับอีกคนหนึ่งที่ลงไปครับเป็นห้าคน
แต่อีกคนหนึ่งลงไปแล้วเหลือสี่คนที่จับสายไฟครับ
นายจ้างบอกให้เหมือนกับแบบยกสายไฟขึ้นใช่ไหมมันจะได้ไม่ติดเครื่องบินใช่ไหมคะ

แล้วตอนตอนก่อนที่เราจะจับอะมันมันเคยเดี๋ยวนะเราเราเคยขนเครื่องบินมามาที่เกิดเหตุก่อนหน้านั้นไหมหรือนั่นเป็นครั้งแรกเลย
เป็นครั้งแรกครับ อ๋อเป็นครั้งแรกที่ไปที่นั่นเหรอ

แล้วตอนก่อนจะจับสายไฟมีใครถามไหมว่าเอ๊ะเราต้องใส่อะไรยังไงป้องกันหรือเปล่ามันจับได้ไหม

ก็คุยกันอยู่ในกลุ่มว่าถ้าจับไปแล้วไฟมันจะช็อตไหม
แล้วก็พวกพี่เขาบอกรีบทำเสร็จแล้วนายด่าประมาณนั้นครับ
แล้วเราไม่หันกลับมาถามนายเหรอคะว่านายจับได้เลยเหรอหรือต้องใส่ใส่ถุงมือไหมใส่อะไรกันไหม มีใครถามนายไหม ไม่ไม่
ไม่กล้าถามครับเพราะถามเขาก็จะด่าครับประมาณว่าเขาใช้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
ทำไมอะ ไม่แต่ว่ามันมันสายไฟมันก็หวาดเสียวอยู่แล้วนะเอ ไม่มีใครถามเขาก่อนเหรอจ๊ะว่าพี่ให้จับเลยเหรอนายจะให้จับเลยเหรอ
ก็ไม่ค่อยกล้าถามนะครับ ทำไมอะ

ดุนี่แค่ด่าเฉยหรือว่ายังไง
ก็บางทีเขาก็ใช้อารมณ์บางทีก็ชอบเอาอาวุธปืนมาขู่ประมาณนั้นครับ
อาวุธปืนขู่แปลว่าอะไรคะยังไงก็เอ่ยทำยังไงถึงเรียกว่าเอาอาวุธปืนมาขู่
ของเสียหายคือข้าวของเขาเสียหายเขาชอบแบบเอาปืนมาขู่พูดอย่างนี้พูดอย่างนั้นนะครับ
เอาปืนมาขู่เนี่ยคือแค่ถือให้เห็นหรือว่า

ไม่เคยเอาปืนมาชี้หน้าชี้ตัวใช่ไหม

คือเหมือนกับเหน็บมาให้เห็นที่เอวหรือว่าถือมาให้เห็นที่มือคะ

ตอนนั้นตอนนั้นเราทำอะไรอะทำไมนายเขาถึงต้องเอาปืนออกมาด้วยอะ
ก็คือข้าวของเขาเสียหายครับ

อย่างครั้งที่เราจำได้ตอนนั้นมีอะไรเสียหายเยอะเหรอคะ
รถเข็นหรือรถอะไรเนี่ยครับผมค่อยจำไม่ค่อยได้ครับ
เอทำงานอยู่กับที่บริษัทนี้มากี่ปีแล้วคะ
ก็ทำได้มาสี่เดือนครับ

เวลาไปไหนไปกันเนี่ยคือนายกับเลขาเขาไปกับพนักงานทุกครั้งไหมคะ

เอทำงานมาสี่เดือน
เราอายุสิบหกตามข่าวป่ะคะเอ

แล้วเขาเขาดูบัตรประชาชนเหรอคะหรือยังไง

อ่าเขาให้ทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ

แต่เที่ยงเลิกงานถึงห้าทุ่มครับ

พักกินข้าวพักกินข้าวไหม
ถ้าถ้าพักก็กินประมาณสี่โมงกว่าครับ

ก็คือให้กินข้าวกลางวันก่อนใช่ไหม

ตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเรารู้สึกตัวไหม
หรือว่าเราไปรู้สึกตัวที่โรงพยาบาลคะ
รู้สึกตัวที่โรงพยาบาลครับ

ก็เจ็บตรงหัวแล้วก็แขนแล้วก็ลำตัวครับ
แล้วเอนานไหมกว่าที่เอจะรู้ว่าพี่พี่อีกคนนึงเขาเขาไม่อยู่แล้วอะจ้ะ
ก็มีคนมาบอกครับตอนที่ผมกำลังประมาณว่าเริ่มดีขึ้นแล้วครับ
ก็ทางเพื่อนผมโทรไปครับ

เขาบอกว่าผมโดนไฟช็อตคือบอกแค่นั้นผมก็ไม่รู้แล้ว

ทางบ้านเอเนี่ยใครเป็นคนติดต่อกับนายจ้างได้บ้างคะ

ผมไม่ได้ไปติดต่อนะครับคือมีแต่ทางครอบครัวพี่เบิร์ตนะครับ
อ่า ทีนี้เอตอนนี้เนี่ยเอ่อเท่ากับว่าเอได้ได้รับความช่วยเหลืออะไรจากนายจ้างมาแล้วบ้างหลังจากเกิดเหตุคะ
เขาจ่ายแค่ค่าโรงพยาบาลให้ผมครับ

แล้วเคยมีใครได้พูดอะไรยังไงแล้วเขาบอกไหมว่าเขาจะช่วยเราเท่าไหร่เราบาดเจ็บแบบนี้
ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ
เขามีลูกจ้างกี่คนคะเท่าที่เอจำได้เท่าที่เอเห็น

ก็คือมีคนที่เนี่ยที่ไปช่วยกันยกช่วยกันทำเนี่ยทั้งหมดแปดคนเนาะ
ยังไม่รวมตัวเขาไม่รวมเลขาเขาใช่ไหม?